ก็ต้องบอกว่ายังเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็คือช่วงเวลาที่สามคนนะคะก็คือปโรเบิร์ตแล้วก็กระติก
ไปกราบเท้าขอโทษแม่นะคะซึ่งประเด็นที่เกิดจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ก็มาในช่วงเวลาที่เนี่ยค่ะแม่เนี่ยนะคะก็คือรับคำขอโทษของสองคน
ก็คือปอกับโรเบิร์ตนะคะแต่ว่าสำหรับกระติกนั้น
แม่บอกแม่ไม่รับคำขอโทษแล้วก็มีการถามตอบกันในช่วงเวลานั้นนะคะ
ถึงว่าทำไมไม่ลงไปช่วยแตงโมในช่วงที่แตงโมตกน้ำ
คำตอบของกระติกที่บอกว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย
วันนี้กลายเป็นประเด็นตามต่อสำหรับชาวโลกออนไลน์
มีการไปขุดคุยนะคะว่าจริงแล้วว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปในช่วงเวลานั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม คุณก็ต้องกระโดดลงไปสิ คุณจะโดดลงไปด้วยก็ได้ ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอะ แล้วคุณก็ ขึ้นมา แล้วจะให้หนูทำยังไงอะ แม่แม่ หนู ว่ายน้ำไม่ เป็นแม่ เนี่ยค่ะ
คือจริงก่อนหน้านี้มีการโต้ตอบกันในหลายประเด็นเลยล่ะนะคะ
แล้วมันมาจบตรงนี้แม่หนูว่ายน้ำไม่เป็น
คำตอบช่วงนี้ของกระติกเนี่ยค่ะ

ที่กระติกกำลังว่ายน้ำกับลูกสาวในสระอย่างคล่องแคล่ว
มาเป็นหลักฐานค่ะว่านี่เหรอคะการว่ายน้ำไม่เป็น
คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะคะ
นี่คือภาพที่ชาวโลกออนไลน์เขานำมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ
ซึ่งสวนทางกับคำตอบที่กระติกได้ตอบกับคุณแม่
เมื่อคืนนี้นะคะทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณแม่ของคุณแตงโม
ถึงประเด็นการว่ายน้ำภาพนี้ค่ะที่มีการออกมาเผยแพร่คุณแม่บอกบอก
ว่ายน้ำเก่งเป็นปลาแล้วยังเอาลูกสาวขี่หลังไว้ด้วย
ก็อยากให้สื่อช่วยชั่งน้ำหนักว่านี่คือการโกหกอย่างยิ่งใหญ่ต่อหน้าสื่อมวลชน
และยังไปเชื่อมโยงกับประเด็นประกันด้วย
ที่คุณแม่สงสัยว่าทำไมถึงเพิ่งมีการเปิดเผย
หลังจากที่แตงโมเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ว่ายน้ำเป็นปลาเห็นแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ เห็นเห็นที่เมื่อคืนที่มีคนเอาคลิปมาให้ดู นั่นแหละเอาละ
ออกทีวีเลยรายการไทยรัฐว่ายน้ำเป็นปลาเอาลูกซ้อนซ้อนหลังด้วย แล้วเราบอกคุณแม่ว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็นต่อหน้าสื่อมวลชนทั้งหลายได้ยินใช่ไหมค่ะ ค่ะ

แต่เขาบอกนี่เห็นไหมว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่ายน้ำเป็นปลา
นี่คือโกหกอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ

แล้วก็มันไปโยงกับเรื่องประกัน
ซึ่งออกมาเมื่อแตงโมเสียชีวิตแล้ว
ทำไมถึงมีกรรมฐานอันนี้ออกมา อ่า อืม
ลองคิดดูอะแค่นี้คุณแม่ให้ให้ให้ข้อความ
คุณแม่สงสัยว่าอยู่ดีก็มีเรื่องประกันนี้
ทั้งที่คุณแม่ไม่รู้เลยใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าเขาได้มอบอะไรให้

ประเด็นนี้ค่ะเรื่องว่ายน้ำไม่เป็น
กับเรื่องประกันชีวิตที่คุณตังโมได้ทำเอาไว้ประกันอุบัติเหตุ
ก็เป็นประเด็นร้อนแรงที่วันนี้ในโลกออนไลน
มีการพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก
ก็ไม่พบคลิปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะครับ
คลิปที่มีการเนี่ยค่ะคลิปที่ว่ายน้ำเนี่ยค่ะ